คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อที่อายุทยานะคะ
มันมีหนุ่มวัยยี่สิบเก้าปีเขาซิ่งจักรยานยนต์มาที่บริเวณสะพาน
ซึ่งเป็นสะพานยกระดับปรากฏว่าช่วงนั้นเป็นช่วงโค้งพอดี
เสียหลักพุ่งชนขอบสะพานเคราะห์ร้ายนะคะ
ร่างกระเด็นตกลงมาจนกระทั่งเสียชีวิตคาที่แบบนี้ ครับ
ภายหลังเกิดเหตุกู้ภัยแล้วก็ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อตีสองที่ผ่านมาบนถนนในพื้นที่ของถนนสายเอเชียนะคะ
สภ.บางปะอินค่ะขาเข้ากรุงเทพช่วงกมที่สิบสองตำบลบ้านว่านะคะ
ทีนี้ตำรวจตรวจสอบค่ะปรากฏว่าจุดนี้เป็นจุดที่อยู่ห่างจากสะพานกลับรถสักประมาณสิบเมตร
มีร่างของผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายวรพลบนเชียงรากวัย ยี่สิบเก้า ปีเป็นชาวสระบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่นำร่างมาตรวจสอบพบว่าสภาพศพแขนหักขาหัก
ทีนี้ตรวจสอบบนสะพานตรงบริเวณจุดที่เกิดเหตุนะคะ
เป็นสะพานกับรถแน่นอนว่ามันก็ต้องยกระดับสูงขึ้น
ทีนี้มีพื้นผิวถนนของสะพานคือพบว่ามีเศษทราย
แล้วก็หินคลุกช่วงบริเวณโค้งของสะพานนะคะ
มีรอยถลายของรถจักรยานยนต์นี่แหละไปชนครูดอยู่กับสะพาน
แล้วก็ใกล้กันเนี่ยมีจักรยานยนต์ของผู้ตายเป็น ฮอนด้า คลิกสีดำป้ายทะเบียน
กไก่พศสี่ศูนย์ห้าศูนย์ พระนครศรีอยุธยาล้มอยู่คันนี้นะคะ
ร่องรอยในรถจักรยานยนต์ก็มีรอยครูดอยู่กับสะพานเช่นเดียวกัน
ทีนี้ปรากฏว่าบนสะพานนะคะคุณผู้ชมจุดสังเกตที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้สื่อข่าวบอกคือ
ไฟไหม้ส่องสว่างเลยคือมืดตื้อแบบเนี้ย
ดูสิลำบากนะคะวิสัยทัศน์ก็โอ้โหขับขี่ไปก็มองลำบากอะค่ะ
แบบนี้เลยนะคะไฟส่องสว่างหลายต้นดับหมดเลย
ทีนี้ได้พูดคุยกับนายอดิเทพนาราคามนะคะซึ่งเขาให้ข้อมูลแบบนี้
เขาเป็นเจ้าหน้าที่ของสมาคมอายุทยารวมใจกู้ภัยด้วยนะ
เขาบอกว่ามาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยเขาพบร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าด้านล่างสะพาน
ตรวจสอบดูแล้วก็ไม่มีชีพจรแล้วอะค่ะ
เสียชีวิตคาที่มีบาดแผลที่บริเวณข้อเท้าซ้าย
แล้วก็แขนขาหักตามสภาพเลยตกลงมาจากสะพาน
น่าจะตกมาได้ระยะหนึ่งแล้วเพราะว่าลำตัวเขาเย็นทั้งหมดเลย

ทีนี้พอได้พูดคุยกับนายสุริยาอีกท่านหนึ่ง
ท่านนี้เป็นกู้ภัยเช่นเดียวกันแล้วเขาก็มีอาชีพเป็นรายเดอร์
เขาบอกว่าเขาต้องใช้สะพานกลับรถเส้นนี้เป็นประจำ
เคยเกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักล้มด้วยนะคะ

มืดวิสัยทัศน์การมองเห็นไม่ดี
พื้นถนนขุขระก็เป็นปัจจัยให้เกิดอุบัติเหตุเช่นเดียวกัน
ลองฟังเสียงเขาดูหน่อยค่ะ ครับ แล้วเคยมีคนเจ็บหรือโดน ถ้าถ้าถ้ามาอย่างไรก็จะมาลื่นเม็ดหินเม็ดทรายตรงนี้พี่ดินดินมันเยอะ ถ้าคนไม่รู้เส้นทางก็ จะเกิดอุบัติเหตุบ่อย เคยมีอุบัติเหตุไหมที่เราเป็นฝ่ายเรารับแจ้ง
คือก็ไม่แน่ใจว่าตัวเลขไมค์คันเร่งของมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย

ว่าเขาขับด้วยความเร็วกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง

เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุ

แล้วก็เดี๋ยวมีการส่งร่างไปผ่าชนะสูตร
ก่อนมอบให้ญาติรับไปดำเนินการต่อไปนะคะ
ยังไงก็แสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วย